ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหากรรมมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มลุ่มน้ำโขง
มีชีวิตเป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้
ระหว่างครูและนักเรียนด้วยค่ะ
งานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มลุ่มน้ำโขง
จัดขึ้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสอง บ้านนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร
เมื่อวานนี้โดยมีนายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
และนายบุญรักษ์ยอดเพชรเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐร่วมเปิดงาน
ท่ามกลางคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ของกลุ่มรุ่มน้ำโขงแปดแห่งเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก
นอกจากนี้นักเรียนได้ร่วมแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดอย่างงดงามด้วยภายในงาน
การจัดงานครั้งนี้มุ่งหวังแสดงภาพแห่งความสำเร็จในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์แผนการเรียนการสอน
ซึ่งคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนแต่ละแห่งก็จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปการศึกษาการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายค่ะ
ในงานนี้นะคะยังมีการแสดงนิทรรศการภายใต้สโลแกนนิทรรศการมีชีวิต ก็คือการนำเสนอผลงานที่เกิดจากฝีมือของนักเรียน
แสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้ตามนโยบายของไทยรัฐวิทยาที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นคนดีและเป็นคนเก่ง
มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถทำงานอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกที่ถูกต้องให้แก่เยาวชนของชาติตามเจตนารมณ์ของนายกำพลวัชรพลผู้ก่อตั้งและเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ